จังหวัดกระบี่นะคะมีคดีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบสี่ปีนะคะ
ตระเวนไปที่บ้านของคนรู้จักเพื่อนบ้างคงรู้จักบ้างเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะไปหาเพื่อนแล้วบอกขอนอนพักด้วยสักสองคืน
เพื่อนก็ดีใจมีเพื่อนมีเพื่อนเก่ามาเยี่ยมนะคะ
ทำอาหารให้ทานให้นอนอยู่ด้วยสองคืน
หลังจากนั้นเขาอาศัยช่วงที่เพื่อนไปทำธุระนอกบ้าน
ขี่รถจักรยานยนต์ของเพื่อนนี่แหละออกจากบ้านแล้วหายไปเลยนะคะ
ทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วด้วยนะคะส่วนรายล่าสุดเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ
ที่จังหวัดกระบี่เรื่องนี้นะคะมีการเปิดเผยออกมา
โฉมหน้าของคนที่ก่อคดีนี้ก็คือขี่รถจักรยานยนต์ของเพื่อนเนี่ย
หลบหนีไปแล้วก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
ก็คือเฟซบุ๊กนะคะโพสต์ข้อความภาพด้วย
บอกว่าประกาศตามหารถจักรยานยนต์
ระบุว่ามีภาพด้วยนะบอกว่าชื่อในหมูเป็นคนรู้จักกัน
ขี่หายออกไปจากบ้านสามวันแล้วแล้วก็ตั้งรางวัลนำจับไว้ด้วยนะคะ
ห้าพันบาทสำหรับคนที่แจ้งเบาะแสเข้ามา นายหมูผู้ก่อเหตุเนี่ย
ระเวนก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์มาแล้วหลายคัน
ส่วนใหญ่เป็นคนรู้จักในพื้นที่อำเภอคลองท่อมและอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะคะ
จากการตรวจสอบพบว่าผู้เสียหายรายล่าสุดชื่อว่านางปรานีหลีจิ
อายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวบ้านตำบลคลองท่อมใต้
อำเภอคลองท่อมที่กระบี่นี่แหละผู้เสียหายเปิดเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น
คืนวันที่สามเมษายนที่ผ่านมานะคะ ผู้ก่อเหตุทราบชื่อ
แล้วก็มีภาพก็คือหน้าตาเขาด้วยนะชื่อจริงคือนายเกียรติศักดิ์สังคำ
ชื่อเล่นว่าในหมูอายุสี่สิบสี่ปีคนคนนี้เป็นเพื่อนของสามีตัวเอง
เขาเดินทางมาเยี่ยมสามีที่บ้านบอกว่าเป็นเพื่อนเก่า
แล้วก็ขอนอนค้างด้วยสองคืนครอบครัวไม่ได้ขัดข้องอะไรนะคะ
ก็คอยดูแลหุงหาอาหารให้รับประทานเพราะเห็นว่าเป็นเพื่อนของสามี
จากนั้นคืนวันเกิดเหตุค่ะนางปรานีกับสามี
ออกไปทำธุระนอกบ้านเหลือลูกสาวกับในหมูเนี่ยนอนอยู่ในบ้าน
พอกลับเข้ามาที่บ้านพบว่าในหมูหายตัวไป
ซึ่งรถจักรยานยนต์คันนี้ผู้เสียหายบอกว่าลูกสาวผ่อนค่างวดหมด
ไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะตอนแรกคิดว่าในหมูขี่รถจักรยานยนต์ออกไปทำธุระ
ก็เลยให้สามีไปสอบถามที่บ้าน
ก็ทราบว่าในหมูไม่ได้กลับบ้านอีก

ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพคลองท่อม
เขามาเที่ยวเพราะว่านานๆเป็นปีแต่ก็มาทักครั้งเพราะว่ารู้จักกับแฟนคนบ้านเดียวกับแฟน แฟนนั้นอยู่กกย่าง

แต่ว่าผู้เสียหายก็คือนางปรานีบอกว่า
แจ้งความไปแล้วแต่คดีเนี่ยยังไม่มีความคืบหน้าเลย
ทั้งที่มีหน้าผู้ก่อเหตุรู้ตัวผู้ก่อเหตุ
ทุกวันเนี่ยต้องเดินทางลงพื้นที่เพื่อเบาะแส
เพื่อหาเบาะแสคนร้ายด้วยตัวเอง
เพราะเสียดายรถและจำเป็นต้องใช้รถคันนั้นจริงนะคะ
นี่คือรายล่าสุดที่ในหมูไปก่อเหตุ
แต่มีการเปิดเผยบอกว่าคดีนี้ไม่ใช่คดีเดียวที่ในหมูก่อเหตุ
ซึ่งการก่อเหตุก็คือลักษณะเดียวกันเลย
มีผู้เสียหายอีกหนึ่งคนนะคะชื่อว่านายหล่อศักดิ์ไร่ใหญ่
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นชาวตำบลเหนือคลอง
มีอาชีพรับซื้อไม้ยางพาราและเป็นคนที่ในหมูเคยมาทำงานด้วย
นายหล่อศักดิ์เป็นผู้เสียหายอีกหนึ่งคนเล่าให้ฟังแบบนี้บอก
เมษายนที่ผ่านมานายหมูมาหาที่บ้าน
ตอนนั้นตัวเองไม่อยู่มีเพียงลูกชายอยู่บ้านคนเดียว
และเห็นว่าเป็นคนรู้จักกันก็เลยให้นอนรออยู่ที่บ้าน
ก่อนที่ในหมูเนี่ยจะอาศัยจังหวะที่ลูกชายเผลอ
ขโมยรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงินดำหมายเลขทะเบียนกระบี่เนี่ย
ขี่หลบหนีไปเหมือนกันหายไปตั้งแต่วันที่หกเมษายนแล้ว
ตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะคะฟังเสียงผู้เสียหายอีกหนึ่งคนค่ะ พอดีเราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมพอเป็นเพื่อนกันแล้วมาอยู่ที่บ้านนี้เคยพาไปอยู่เคยพาไปกินด้วยกันนี้แล้วแต่แล้วพอทีหลังแกก็ มาที่บ้านมีแต่ลูกชายอยู่ ลูกชายอยู่แล้วก็แกก็เห็นลูกชายขี่รถออกไปข้างนอกรถมันมีอยู่สองคัน ออกไปข้างนอกแล้ว
ที่ชัยบุรี เหตุเกิดประมาณสัก สักสิบเก้าวันสิบสามอาทิตย์แล้วสองอาทิตย์กว่าๆแล้ว เหตุเกิดนานหรือยังครับ เท่าที่ดิฉันอ่านไปนี่มีสองกรณีแล้วนะ

เข้าไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ที่บ้านเพื่อนเนี่ยนะคะ
ก็คือคุณหล่อศักดิ์แล้วก็คุณปรานี
แต่ว่าจากการตรวจสอบมีเพื่อนคนอื่น
และคนรู้จักในหมูคนอื่นอีกประมาณ สามถึงสี่ คนตกเป็นเหยื่อ
โดยมีพฤติกรรมลักษณะเดียวกันเลย
ก็คือทำทีเดินทางไปเยี่ยมเพื่อนแล้วก็ไปขอพักค้างที่บ้านเพื่อน
ฉวยโอกาสขโมยรถจักรยานยนต์ของเพื่อนไป
คาดว่านายหมูอาจนำรถจักรยานยนต์ไปจำนำ

ผู้เสียหายที่มีรวมกันตอนนี้

ก็เลยอยากจะวอนให้ตำรวจช่วยติดตามตัวในหมู
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปหน่อย
เพราะอาจจะมีคนอื่นถูกขโมยรถจักรยานยนต์แบบนี้อีกนะคะ